ส่วนเรื่องนี้ที่อุดรธานีค่ะคุณพ่ออายุแปดสิบปี
ถึงขั้นที่ว่าติดป้ายขนาดใหญ่ไว้ริมรถกระบะแล้วขับกระบะไปรอบหมู่บ้านเลย

ขอบคุณตำรวจอายการศาลที่เอาลูกพ่อติดคุกไปสองคน
คือลูกพ่อทำร้ายร่างกายพ่อถึงขั้นพยายามฆ่าค่ะ
ปัญหาก็คือเรื่องที่ดินของพ่อคือลูกชายอยากได้ที่ดิน
แล้วเป็นปัญหาเรื่องที่ดินก็เลยพยายามฆ่าแล้วเนี่ยถูกดำเนินคดี
ติดคุกนะคะสองคนเนี่ยโดนจำคุกไปสามสิบสามปีนะคะ
ป้ายใหญ่ไหมล่ะคุณผู้ชมอย่างที่คุณผู้ชมเห็น
ตัวคุณพ่อชื่อว่านายอ้วยกาประดิษฐ์อายุแปดสิบแล้วค่ะ
ติดป้ายไว้แบบนี้เลยเห็นไหมคะ
ขอบคุณตำรวจน้องหานอายการศาลจังหวัดอุดรธานี
ที่ตัดสินจำคุกลูก สามสิบสาม ปีข้อหาเนรคุณ
กรรมติดจรวดไม่ต้องรอชาติหน้าลงชื่อพ่อเอาไว้แบบนี้เลยค่ะ
แล้วขับรถคันนี้แห่ไปรอบหมู่บ้านเลยนะคุณผู้ชม
หมู่บ้านนิคมหนองตานนะคะที่ตำบลโพลงามอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานี
ลูกชายคนนี้คอยดูแลคุณพ่อนะคะแล้วก็ไปช่วยเหลือคุณพ่อ
ตอนที่คุณพ่อถูกทำร้ายพ่อเล่าให้ฟังว่ายี่สิบสามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
สารจังหวัดอุดรธานีลงโทษจำคุกนายบันเลงลูกชายคนที่สาม
นายบุญจันทร์ลูกชายคนที่สี่ข้อหาพยายามฆ่าพ่อค่ะ
พ่อก็เลยขึ้นป้ายแบบนี้เพื่อขอบคุณ
ที่กระบวนการยุติธรรมคืนความยุติธรรมให้กับพ่อ
พ่อบอกว่าก็ตัวพ่อเองกับภรรยาพ่อเนี่ยป่วย
ภรรยาพ่อนี่ป่วยติดเตียงเลยนะ พ่อก็ต้องคอยดูแล
แล้วนี่ค่ะมีลูกชายสี่คนคนที่หนึ่งชื่อว่านายสำรวย
คนที่สองชื่อว่านายปรีดาก็ช่วยดูแลแม่ที่ป่วยติดเตียง
แล้วก็อยู่กับคุณพ่อตอนที่ขับรถแห่กันเนี่ยนะคะ
คนที่สามคือนายบันเลงคนที่สี่คือนายบุญจันทร์
คนที่สามกับคนที่สี่นี่แหละที่ถูกจำคุกสามสิบสามปี
เมื่อปี๖๐ค่ะลูกชาย๓คนคือนายสำรวยลูกคนที่๑
นายบันเลงลูกคนที่สามนายบุญจันทร์ลูกคนที่สี่
มาขอแบ่งที่นายี่สิบไร่แล้วที่นาอันนี้พ่อบอกว่า
กว่าพ่อจะได้มาหามาด้วยน้ำพักน้ำแรงปลูกปอขาย
ปั่นสำล้อรับจ้างซื้อมาในราคาแปดพันบาท

พอแยกไปมีครอบครัวจะมาขอแบ่งที่ดิน
เป็นของตัวเองซะอย่างนั้นพ่อบอกยังไม่ให้อะ
เดี๋ยวพ่อตายก็ได้แล้วนี่พ่อยังไม่ตายค่อยแบ่งก็แล้วกันนะ
มันเลยกลายเป็นศึกสายเลือดเรื่องที่ดินยี่สิบไร่ตรงนี้ค่ะ
คือทีนี้นะคะพ่อบอกว่าพ่อโดนใส่ความด้วย
หาว่าไปติดพันธุ์ผู้หญิงรุ่นลูก

บอกว่าจะเอาเงินที่ไหนไปเลี้ยงผู้หญิงรุ่นลูก
ลำพังทุกวันนี้จะหากินเองยังลำบากเลย
แล้วพ่อก็ดูแลภรรยาที่ป่วยติดเตียงมาสี่สิบกว่าปี

อันนี้คือแม่นะคะก็คือภรรยาของ ในอ้วยอะค่ะ

ลูกชายคนที่๓กับคนที่สี่บุกมาตั้งใจจะฆ่าพ่อ

เอาขวานจามหัวพ่อ
ฟันคอฟันเข้าไปใต้รักแร้พ่อเกือบตายอะ

ลูกอยากได้หน้าอยากได้ดินเลยมาขาผมให้ผม

ที่ดินเดี๋ยวนี้มันก็มันกับบ่ย่านผม

หลังจากนั้นพ่อก็ยื้อขวัญได้ครับแย่งกัน
ก็เนี่ยวิธีการพ่อเลยบอกว่าเขาตั้งใจจะมาฆ่าพ่อนั่นแหละ
ถึงขั้นเอาขวานจามหัวไม่ใช่แค่จะทำร้ายหรืออะไร

พ่อบอกว่าโอ้โหติดคุกไปเลยไอ้ลูกสองคนนี้นะคะ
แต่ที่ดินแปลงนี้ค่ะยี่สิบไร่มันยังเป็นปัญหาอยู่คุณผู้ชมค่ะ
พ่อบอกว่าตอนนี้ยังเป็นชื่อพ่อนะคะ
แต่ลูกชายคนที่สี่ที่ชื่อว่านายบุญจันทร์ที่ตอนนี้สารตัดสินจำคุกไปสามสิบสามปีอะ
คือก่อนหน้าที่จะเข้าคุกสั่งให้ผู้รับเหมามาถมที่ดินเฉยเลย
แล้วให้ภรรยาของนายบุญจันทร์มาคอยดูแลความเรียบร้อย
นี่คือนายบุญจันทร์คือเหมือนกับว่าภรรยาเขาขอประกันตัวออกมาค่ะ
แล้วก็จะสู้คดีค่ะจะยื่นอุทธรณ์
ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามภรรยาของนายบุญจันทร์
ก็กำลังยืนดูถมที่ดินอยู่นะคะเธอก็บอกว่าไม่รู้เรื่อง
อยู่อุบลดูแลพ่อแม่ป่วย
กลับมาให้กำลังใจสามีมาฟังคำตัดสินของศาล
สารตัดสินจำคุกสามีสามสิบสามปี
แต่เนี่ยเธอหาหลักทรัพยื่นประกันตัวออกมา
และจะสู้คดีคือจะยื่นอุทธรณ์
บอกว่าเรื่องถมที่เธอไม่รู้เรื่อง
เธอก็อยากจะขอความเป็นธรรมในมุมของเธอด้วย
เพราะว่าเรารู้เรื่องทั้งหมดค่ะ ผู้ปกครองผู้นำหมู่บ้านเขารู้ความเคลื่อนไหวตั้งแต่แรกเลย เป็นเหมือน ผมเว้านี่ก็คือสิ ใส่ร้ายเพิ่น อืมเรื่องราว